ทุกผู้ชมครับมาดูเรื่องนี้ต่อกันหน่อยนะครับวันนี้วัน
คล้ายวันเกิด ของพระมหาสมปอง นี่ฮะครบอายุสี่สิบสามปีนะครับ ก็เลย
ไปทำบุญวันคล้ายวันเกิดมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กนัก
เรียนที่จังหวัดชายภูมิที่เป็นบ้านเกิดนะฮะไปกับสามพศ
นะครับ ฟังในไลฟ์ของพระมหาสมปองเนี่ยบอกว่าแหมได้คุยกัน
กับพระมหาภัยวันด้วย ว่าเราจะมีกันอยู่แค่สี่พศนะ
พศพระสงฆ์ที่เหลือจากนี้ไม่มีแล้วนะก็คือพศสมปอง
พศไพรวันพศสมพงศ์และพศนพันธ์นี่นะฮะที่จังหวัดชายภูมิ
ครับวันคล้ายวันเกิดอายุครบ สี่สิบสาม ปีของพระมหาสมปอง ก็ไปมอบ
ทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนที่โรงเรียนบ้านป่าว่านอำเภอ
คอนศาลจังหวัดชายภูมินะครับสองร้อยยี่สิบทุนนะจำนวนทั้งหมดก็ สองแสนสองหมื่น บาท
ก็มีญาติโยมที่เขาทำบุญมาด้วยนะครับแล้วก็สมทบทุนสร้าง
อาคารเรียนอีกหนึ่งหลังนะหนึ่งล้านบาท ทุนการศึกษาอีกหกล้านห้าแสนบาทนี่นะฮะ
มอบให้กับโรงเรียนแล้วก็คุณครูแล้วก็เด็กนักเรียนด้วย มีจัด
พบปะกันเนี่ยตามประมาณอย่างนี้นะครับ อ่าส่วน รายการเด็ดรายการหนึ่งของ
วันคล้ายวันเกิดของพระมหาสมปองนี่ฮะพระมหาสมปองวันนี้ไลฟ์แทบทั้ง
อยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็บอกว่าถือโอกาสนี้ขอสุจิปุลิฟัง
คิดถามเขียนกับบุคคลผู้มีชื่อเสียงในหลากหลายวงการนี่คุณ
วูดดี้นะฮะพิธีกรชื่อดังนะครับ พี่หนุ่มกัญชัยด้วยนะครับ แล้วก็
ศึกษาให้กับเด็กด้วยคือคุณแป้งฝุ่นกับแจ็คแป๊บโฮแล้วก็
ลุงโทนี่ยูทูบเบอร์ชื่อดังนะครับ หรือว่าพระเอกดังอย่างคุณติ๊ก
พูดคุยแล้วก็สอบถามพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นต่างกัน

หรือพระมหาสมปองที่บอกว่า จะขอลาศิกขา เนี่ยเราก็ฟังกันมาหลายวันแล้วนะฮะ ก็สืบ โอ้ยคิดถึงจังเล ย ใช่ค่ะ
วันนี้ พิธีกรคนต่างที่พระมหาภัยวัน

นี่ฮะคือต้องให้พี่หนุ่มกัญชัยเป็นคนถามนี่แหละนี่นะครับ
แบบว่า แหม คำถาม ตกลงพระอาจารย์ตัดสินใจจะสึกจริงๆเหรอครับ อีกสามปีเนี่ย อ่า
พระที่จะศึกจริงๆเขาไม่พูดเยอะเขาไม่พูดเรื่องศึกด้วยซ้ำ
พระที่พูดว่าสึกบ่อยๆไม่ค่อยได้สึกฮะ

ฉะนั้นอาตมาพูดบ่อยๆเพื่อว่าอาตมาจะได้ไม่สึกไงฮะพี่หนุ่ม
คำถามที่สองพระอาจารย์จะย้ายวัดจริงเหรอ
ไม่ฮะอาตมาเป็นเหลนอดีตเจ้ามาศซึ่งซึ่งพระราชทานเพลิงศพไป
อาตมาไม่ ไม่ได้อยากอยู่วัดอื่นครับ
คือ พระมหาภัยวันเนี่ยบอ กว่า ถ้าศึกก็คงศึกทันทีจนกระทั่งการตัดสินใจจะสึกจริงๆเหรอครับ ที่

แต่อาจจะทิ้งช่วงแค่ไม่กี่เดือนสักก่อนก่อนเข้าพรรษาปีหน้าถ้าเกิด
เป็นอย่างนั้นเนี่ยท่านขอเวลาสองปีท่านถึงจะสึกนะฮะวันนี้เราก็ได้สอบถามเพิ่มเติมด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ พระมหาสมปองบอกว่าพระมหาไพรวัลย์ท่านท่านก็ยืนยันเหมือนเดิมนั่นแหละแต่ท่านไม่ขอตอบคำถามอะไรเพิ่มเติมก็แล้วกันเพราะว่าได้คุยกับสื่อมวลชนไปเยอะแล้ว ค่ะ จริงก็
อีกเหตุผลหนึ่งคือพระมหาภัยวันเนี่ยต้องการกลับไปดูแลโยมแม่ที่ตอนนี้ก็
แก่ชะลามากแล้วด้วย
ส่วนพระมหาสมปองท่านบอกว่าท่านตั้งใจว่าอีกสองปีท่านจะศึก
ก็เพื่อไปดูแลโยมแม่เหมือนกันส่วนแนวทางการใช้ชีวิตหลังจากศึกนะ
ถ้าเรื่องราวในวัดสร้อยทองมันเป็นไปอย่างนั้นจริงนะ
ก็จะไปทำงานช่วยเหลือสังคมพระมหาสมปองบอกว่า
อยากจะไปเป็นพิธีกร หรือไปเป็นนักข่าว หรือเป็นนักพากย์บอลก็ได้ ก็คงไม่เปลี่ยนใจ
ถ้าไม่ใช่ท่านพระราชปัญญาสุธีเจ้าคุณอุทัยเพราะว่ามันเน้นถึงเรื่องความยุติธรรมด้วยการที่มีคุณธรรมยุติธรรมในเรื่องนี้เนี่ยท่านเน้นมากแต่ว่า จริง
ท่านจะไปก่อนหน้านั้นแล้วที่หมอปลาพูดจริงทุกคำ
แต่ว่าก็เพราะหมอปลานั่นแหละที่อยู่สิหลวงพี่พระที่จะมาพูดชัดอย่างเงี้ย
โดยไม่ได้ เกรงกลัวอะไรโดย
มีความมั่นใจแต่ว่าจริงน้องมีความเคารพนะ
ในพระเถระในครูบาอาจารย์สังเกตได้เลย
แต่ว่าความยุติธรรมมันสำคัญ

ส่วนอัตมาเนี่ยที่อัตมาบอกว่าสองปี

หลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องทำก็อยาก
ได้นะยินดีเลยคือมาอยากเปิดโอกาสให้ตัวเองเป็นหลายๆอย่าง ถ้าเป็นไปได้คืออย่าคิดว่าคน ต้องบวช
เท่านั้นจึงจะทำความดีได้อะไรอย่างเงี้ย พระมหาสมปองท่านเป็นเด็กหง เชียร์ลิเวอร์พูล
พระเชียร์ฟุตบอลอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ

ท่านคงจะมีวิธีการในการติดตามอะนะ
แต่ทีนี้เนี่ยอยากฝากบอกอย่างนี้ด้วยนะครับ

พระมหาสมปองท่านฝากให้ติดตามรายการสติสัมปชัญญะ
ทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง๓๒

ข่าวเช้าหัวเขียวทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะพระมหาสมปองท่านทำราย
ทั้งสองรูปนะคะทั้งพระมหาภัยวันพระมหาสมปองบ้างก็ส่งคำถามมาเหมือนกัน
วันเกิดมันได้หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่ แน่ใจอ่าเอาไปนับก่อน